เช่นเดียวกันค่ะ หลายคนคงจะได้เห็นไปแล้วนะคะ ภาพนะคะของนักแสดงใน เรื่องของเบญจาคีตาความรักค่ะ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีนะ เพื่อไว้อาลัยให้กับแตงโมนิดานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะแตงโมนิดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะ ที่เล่นเรื่องนี้แล้วโด่งดัง มาก ๆใช่ค่ะ ซึ่งการกลับมารวมตัวอืมใช่ แจ้งเกิด เลยค่ะ กันครั้งนี้นะคะ เรียกว่ารวมตัวละคร
ครบถ้วนพร้อมหน้าเลยทีเดียว ทั้งฝ่ายชายค่ะอย่างซีซีวัตน้ำระพีพัฒน์ไผ่พาทิตอูนวพล บิ๊กภูทิสะค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงก็มีเชียร์ที่คำพร เมี่ยงอติมา อิมอาชิตะ จิ๊บคีตพัฒน์
แล้วก็รุ้งรุ้งเทียนนั่นเอง
ทุกคนเนี่ยมาด้วยความคิดถึงกันและกัน

ที่ร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ค่ะ

ทุกคนก็ต่างมาเล่าถึงเรียกรรมแสบในสมัยนั้น
ตอนนี้นะที่ถ่ายละครเรื่องนี้ค่ะ
ด้วยการรวมถึงความประทับใจที่มีต่อแตงโมด้วย
โดยเฉพาะเรื่องความสวยที่ทุกคนต่างชื่นชมเลยว่า

บอกเลยนี่ยกกันทุกคนเลย

ซึ่งด้านทางเชียร์ที่คำพรค่ะ
ในฐานะที่เป็นน้องสาวสุดซีของแตงโมนะ
ก็ขอพูดความในใจถึงพี่สาวคนนี้ พร้อมน้ำตาเลย มันก็

แล้วก็เคยมีผู้จัดการคนเดียวกันค่ะ
ตั้งแต่เข้าวงการแรกนะ

เดี๋ยวเราให้ฟังความรู้สึกของทั้งคู่กันนิดนึงค่ะ ชีวิต
ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เชียร์ทำละครกระสือลำซิ่ง

มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่จะต้องอยู่กับเราตลอด

คำแรกที่เขาตอบมาเลยนะไม่สบายว่ะ
เราฟังตอนนั้นน่ะเราก็ยังเสียดายว่าทำไมแบบ
เราไม่ตื้อเขาให้ให้หนักกว่านี้

เราไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขาบอบช้ำขนาดนี้
เราเสียดายมากค่ะมันคือความ ความคุ้มค่าที่เขาได้มาแล้ว

เพื่อให้คนที่อยู่รอบข้างโดยเฉพาะพ่อแม่เขา
แข็งแรงแต่หัวใจของเขาจริงๆแล้วเขาเปราะบางมาก
แต่ใครจะรู้ว่าผู้หญิงที่เปราะบางที่สุดกลับสร้างรอยยิ้ม
และเสียงหัวเราะให้กับคนทุกคนที่อยู่ใกล้เขา
เสมอภูมิใจและดีใจมาก
แล้วสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าทุกคนที่อยู่นะตรงเนี้ย
รักโมแล้วคิดถึงโมแล้วโคตรดีใจมาก
ที่ในชีวิตหนึ่งจะได้รู้จักผู้หญิงคนนี้
โอ้โห ทุกคำเนี่ยบ่งบอกเลยนะ ว่าคิดถึง แตงโมมาก เลยนะคะประทับใจ มาก อืม

ทีมนักแสดงทุกคนเนี่ยก็ร่วมใจกันร้องเพลง
จากนี้ไปจนนิรันดิ์เพลงที่แตงโมชอบด้วย
เพื่อเป็นการไว้อะไรเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างๆกัน
ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์
ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น
รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
หายากนะ ยี่สิบ ปีกว่าจะมารวมกันทั้งที

อยากจะให้มันดีกว่านี้อยากให้มันครบทีม

ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะก็ให้กำลังใจกันตลอดไปนะคะคุณผู้ชม